มักจะมีนักเรียนเยาวชนนั้นจมน้ำเสียชีวิต

จึงออกมาแนะนำผู้ปกครองให้ระวัง
แล้วก็ดูแลบุตรหลานอย่างใกล้ชิดด้วยนะครับ
สูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้นได้ครับล่าสุดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ภาพที่เห็นก็เป็นหน่วยอาสากู้ชีพกู้ภัยจากหลายหน่วยงานครับระดมกำลังค้นหาร่างของเด็กน้ำ
เด็กที่ไปจมน้ำในอ่างเก็บน้ำห้วยสังเขียบที่อำเภอเสด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
โดยชุดประดาน้ำใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงจึงสามารถนำร่างของเด็กขึ้นมาได้
ทราบชื่อคือเด็กชายพีรพัฒน์ป้องนาซายอายุเพียงสิบสี่ปีครับ
ศึกษาอยู่ชั้นมหนึ่งโรงเรียนเมืองสมเด็จ
สาเหตุของการจมน้ำเจ้าหน้าที่ก็อยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนอยู่นะครับ
ด้านตำรวจฝ่ายต่างเองก็ฝากแจ้งไปยังผู้ปกครอง
ให้เฝ้าระวังบุตรหลานเพราะว่าช่วงปิดเทอมเป็นประจำทุกปี
สาเหตุของการเสียชีวิตหลักของเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี คือจมน้ำเสียชีวิตนะครับ
และจากบรรยายงานขององค์การอนามัยโลกก็พบว่าในทุกปีเด็กทั่วโลกอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี
เสียชีวิตจากการจมน้ำถึง หนึ่งแสนสี่หมื่นสองร้อยสิบเก้า คน
โดยเสียชีวิตเป็นอันดับที่สามรองจากโรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบแล้วก็เอสครับ
สำหรับสถานการณ์ของประเทศไทยพบว่าการจมน้ำเป็นสาเหตุเสียชีวิตอันดับหนึ่งของเด็กไทยอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี
ซึ่งมีจำนวนการสูญเสียสูงกว่าโรคติดต่อนำโดยแมลงและไข้เลือดออกสูงถึง สิบสี่ เท่าตัวครับ
และจากข้อมูลของสำนักนโยบายและยุทธศาสตร์กระทรวงสาธารณสุขพบว่า
ทุกๆแปดชั่วโมงนะครับจะมีเด็กจมน้ำเสียชีวิตหนึ่งคนครับ เฉลี่ยทุกๆหนึ่งเดือนประเทศไทยต้องสูญเสียเด็กจากการจมน้ำมากกว่าเก้าสิบคน
ซึ่งในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมานะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ประเทศไทยต้องสูญเสียเด็กไปแล้วถึง หนึ่งหมื่นเก้าร้อยยี่สิบสาม คนครับ